ชมสาวเจียงไฮ้หน่อยสาวเจียงไฮ้ใจบุญเหลือเกินเจ้า
เพราะอะไรไปเจอตุ๊กแก่ติดไอ้กาวดักหนู
และสาวเจียงไฮคนสวยคนนี้เนี่ยไปช่วยเจ้าน้องตุ๊กแก่
พอช่วยเสร็จก่อนที่น้องตุ๊กแกจะจากไปน้องตุ๊กแกหันมายิ้มให้
สาวเจียงไฮ้ก็ยิ้มต่อไป นะฮะเป็นบรรยากาศแปลกๆประหลาดประหลาดแต่น่ารักครับ เหรอ
ช่วยดึงเนี่ยทีละทีละนิดทีละหน่อยทีละ นิดทีละหน่อย แล้วต้องสวมถุงถุงพลาสติกอะถุงมือพลาสติกอะฮะ โอ้โ ห
สมมุติถ้ามันกัดก็เข้านะ แต่นี่คือ ความใจบุญของน้องก้อยพรปวีนันทศักดิ์ ฮะ
มันยากสองอย่าง หนึ่งทำใจให้จับตุ๊กแก ยังไง ยากมาก
กับสองแกะตุ๊กแกออกจากกาวดักหนู

น้องก้อยบอกว่าหลังจากช่วยมาแล้วเนี่ย

ตั้งชื่อตุ๊กแกว่าต้มยำอันนี้คือล้างเช็ดเรียบร้อยแล้วดูท้องใสปิ๊งเลย โอ้โห
ช่วยเหลือดูแลอย่างนี้เจ้าต้มยำเนี่ยมันหิวมันลงมาจากฝ้าเพดาน
พอ ลงมาเห็นแมลงสาบติดกาวดักหนูไอ้นี่ไม่รู้ไงครับ
มันก็พุ่งเข้าไปโซ้ยแมลงสาบในกาวดักหนูถาดกาวดักหนู
จากนั้นตัวมันเองเนี่ยก็ติดกาวดักหนูที่ว่านั้น
พี่ก้อยน้องก้อยเนี่ยเขาก็เลยให้การช่วยเหลือพอช่วยเหลือไปเรียบร้อยแล้ว
สุดท้ายดูแลจนมันแข็งแรงก็เลยปล่อยมันกลับคืนสู่ธรรมชาติไป
ก่อนมันจะไปเพื่อนเขาบอกนะเพื่อนเขาบอกไอ้นี่หันมายิ้มให้ว่ะ
ก้อยก็เลยยิ้มต่อไปแล้วมันก็กลับเข้าบ้านของมันไป
เฮ้ย ไม่โอ้ย อันนี้คือยิ้มเหรอ ก็คงจะใช่อะนะ
ผมแปลออกนะ ขอบคุณนะพี่ก้อย คุณช่วยแปลฮะ
เยี่ยมมาก คุณแปลภาษาตักแกได้ด้วย อ่า
แต่นี่ไม่ใช่ตัวแรกนะก่อนหน้าที่จะเจอเจ้าต้มยำ
เจออีกตัวหนึ่งมาก่อนแล้วชื่อว่าเจ้าคั่วแห้ง
เจ้าคั่วแห้งนี่ก็ ไม่รู้ มันเป็นตุ๊กแกภาษาอะไรไม่รู้ทำไมแต่ละชื่อ
มันปีนกำแพงอยู่ดีแล้วมันหล่นลงมาแปะ
นี่มันกินอะไรกินแซลมอนเหรอ?

ลมอน เพราะมันชอบกิน แซลมอนมาก แห ม
แต่ไอ้คั่วแห้งเนี่ยมันจะดูดุกว่าเจ้าต้มยำมาก
เวลาจะหยิบแซลมอนป้อนมันไม่ต้องกินเองได้เว้ย
แต่มันก็ น่ารักนะสุดท้ายแล้วพอให้มันกินมันก็แงบแงบแงบแงบ เออเหรอ
จนกระทั่งรักษาขามันหาย แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกลับไปอีกที

สองตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคั่วแห้งหรือเจ้าต้มยำฟังน้องก้อยสักทีเถอะ
ตอนที่ไปเจอน้องคั่วแห้งก็คือไปเจอที่ห้องเก็บของค่ะ
เพื่อนเจอแล้วก็มาเรียกให้เราจับออกไปให้หน่อยค่ะ
ก็เลยโอเคได้ไปจับให้
แต่ดูสภาพน้องแล้วคือขยับขาหลังไม่ได้ค่ะ
ก็เลยช่วยน้องความรู้สึกตอนนั้นก็คือ สงสารนะคะ
ถึงจะโดนน้องกัดมือมาทีหนึ่งก็ก็ยังสงสาร
ก็เลยช่วยเอาน้องมาใส่ตะก้าไว้
หาน้ำป้อนน้ำป้อนข้าวให้น้องอะค่ะ

เริ่มแรกไปทำงาน เข้าไปห้องเก็บของ
เพื่อนบอกเอาทิ้งเลยค่ะเอาทิ้งเอาทิ้งกลัว ก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้สิ
ความรู้สึกตอนนั้นคือสงสารเขาอะค่ะขยับไม่ได้เลย
ขนาดตุ๊กแกติดกาวดักหนูคุณก้อยยังช่วยขนาดนี้

ถ้ามีคนสมซานไปสักคนนึงเนี่ยนะฮะ

ว่าน้องก้อยช่วย มีนิเมตตาขนาดนี้ นะฮะ อ่า ใช่
และเนี่ยน้องก้อยแบบสองตัวที่ว่านี้พอโบกมือลายลากันไปแล้ว
ก้อยบอกแล้วมาใหม่นะหรือพาเพื่อนมาก็ได้
น้องก้อยไม่กลัวไอ้พวกบรรดาตุ๊กแกที่ว่าฮะ ฮะ
นี่คือความน่ารักของน้องก้อยและนิสัยของน้องก้อยก็น่ารักด้วยนะฮะ
ช่วยเหลือ ตุ๊กแก่ หน้าตา ใครนะฮะ เออหน้าตาน่ารักด้วยนะคะ ครับ
น้องก้อย ไม่ใช่ตุ๊กแก่ นะคะ น้องก้อยน้องก้อยใช่ครับ